เร็วสุดแรงสุดครั้งแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
สำหรับปฏิบัติการค้นหาทั้ง สิบสาม ชีวิตที่ติดอยู่ในถ้ำหลวง
ล่าสุดตอนนี้ครับทางผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย
ได้ออกมาแถลงการถึงความคืบหน้าในการปฏิบัติการในครั้งนี้

นายกองค์การก็ตั้งใจ
วันนี้เดี๋ยวไปกดตัวงาน

เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เป็นปฏิบัติการช่วยเหลือน้องๆเขาเป็นวันที่สิบนะครับ ติดต่อกันนะครับ
เมื่อวานนี้สถานการณ์หรือการคืบหน้าของการทำงานเราดีมากนะครับ
วันนี้เราก็หวังว่าจะดีอย่างนี้อีกวันหนึ่งนะครับ
มันจะดีอย่างยิ่งถ้าไม่มีอะไรที่เป็นสิ่งที่ทำให้เรา ขลุกขลักในการประสานงานหรือต้องไปแก้ประเด็นต่างๆนะครับ
ก็ขอความกรุณาพ่อแม่พี่น้องสื่อมวลชนช่วยเราด้วยในประเด็นนี้นะครับ

เมื่อคืนนะครับ ซิลเข้าไปถึงสามแยก
นะครับอาจจะคนบางคนอาจจะจำได้แล้วบางคนอาจจะขอ

ซิลไปถึงเมื่อคืนถึงสามแยก

วันนี้เจ้าหน้าที่แทบจะไม่ได้ถอนตัวกลับมาเลยนะฮะ
หลายคนเข้าไปแล้วก็อยู่ตรงนั้น
กราบเรียนว่าบางคนเป็นชั่วโมงขาไม่ได้แตะพื้นนะครับ
พี่น้องซิลของของเราทำงานกัน อย่างเต็มที่
ซิลหกสิบกว่านายอยู่ในพื้นที่
พร้อมกับกำลังพลหน่วยสนับสนุนอีกมากมายนะครับ

ผมคงจะกล่าวไม่หมดเดี๋ยวเดี๋ยวตกหล่นนะครับ
แต่หน่วยดำน้ำ มีเข้าไปเสริมไม่ว่าจะเป็นภาครัฐเอกชนอาสาสมัคร
ก็เข้าไปช่วยกันเกือบจะเต็มตรงนั้นนะครับ
เมื่อวานนี้ขน ขวดออกซิเจนนะครับ
บอกว่าที่ไม่ต้องแตะน้ำขาไม่ต้องแตะพื้นแล้วยังอยู่ได้
เพราะว่าขวดออกซิเจนเมื่อวานขนเข้าไปสองร้อยกว่า
วันนี้จะมีเข้าไปอีกรวมแล้วเราจะมีหกร้อยกว่าขวดนะครับ
ขวดนี่คือสามารถปฏิบัติงานได้โดยที่ไม่ต้องถอนกลับมา

โถงสามจะประมาณสักห้าร้อยหรือพันเจ็ดร้อยเมตร

เรียบร้อยแล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับหน่วยซิลปฏิบัติงาน
ถ้าไม่มีความจำเป็นหน่วยซิลจะไม่เดินออกมาแล้ว นะครับ
ยกเว้นว่าสับเปลี่ยนกำลังจริงนะครับ
ถ้าสรรพกำลังจริงอาจจะอาจจะออกมาปฏิบัติอะไรข้างนอกบ้าง
แต่ถ้าไม่ถึงเวลาสับเปลี่ยนกำลังหน่วยซิลจะไม่ได้ออกมาจากตรงนั้นอีกแล้ว
เพราะว่าสถาปนาตรงนั้นพักผ่อนกันตรงนั้น นะครับ
จะขึ้นจากน้ำมาจะพักผ่อนก็จะอยู่ตรงนั้นเอ่อ
จุดที่เป็นโถงสามและสถาปนาเป็นกองบัญชาการภายในถ้ำของพวกเรา
ที่หน่วย เป็นผู้รับผิดชอบตรงนั้นอยู่โทรศัพท์ระบบสื่อสารระบบไฟฟ้าทุกอย่างถึงหมด นะครับ
สื่อสารกับข้างนอกได้ หน้าถ้ำจะโทรศัพท์เข้าไปถาม
หน่วยซิลจะตอบมาได้ทันทีว่าสถานการณ์ตรงนั้นเป็นอย่างไรนะครับ
แต่ก็กลับยืนยันว่าเมื่อคืนนะครับเราเช็คแล้ว
ก็คือยืนยันว่า จากโถงสามไปถึง ตรงสามแยก
แล้ววันนี้เราจะบุกต่อจากสามแยกนะครับแผนแรกคือเลี้ยวไปทางซ้ายก่อน
ถ้าดูแผนที่นะฮะเลี้ยวไปทางซ้ายก่อน
แล้วถ้ากำลังคนเหลือเหลือพอแล้วทางซ้ายถ้าเราลาดตะเวนได้ในระดับพื้นที่ระดับหนึ่งแล้ว
แล้วเรามีกำลังพลเหลือพอเราจะให้ซิลเลี้ยวขวามาสำรวจประเมินทางขวาด้วย
แต่หมายความว่าเราต้องบุกผ่านสามแยกให้ได้ก่อน
จุดวิกฤตของการดำน้ำที่สำคัญที่สุดก็คือจุดสามแยกที่จะเข้ามาทางเลี้ยวซ้าย
จะเป็นหลุมที่มีลักษณะ ขึ้นแล้วลงอย่างแคบ แล้วเลี้ยวนิดนึง แล้วรูเล็กมากขนาด
ถ้าเอาคนดำน้ำของต่างประเทศที่ติด ท่ออุปกรณ์จะไม่สามารถเข้าไปได้เลย
มีช่องเดียวเท่านั้นที่จะเข้าไปได้นะครับ
เพราะฉะนั้นเราจะต้องเราทำเราจะทำสองหน้าที่คือเปิดช่องนั้นให้เข้าไปได้
แล้วต้องรักษาช่องนั้นให้เปิดอยู่ตลอดเวลาด้วยเพื่อจะให้ทุกคนเข้าไปแบ่งงานได้
วันนี้หน้าที่หลักคือตรงนี้นะครับ
ผมกลับยืนยันกับพวกเราว่าถ้าเปิดได้ผมจะบอกกับพวกเรานะครับ
ไม่ต้องไป คิดว่าจะไปถึงไหนแล้วเลยนะครับ
ผมยืนยันว่า แถลงข่าว นะครับ
ยืนยันเลยว่าถ้า ผมจะเดินมาบอก ต้องแถลงข่าว กันว่าเพราะนั้นข่าวที่ออกไปว่า
หาดถึงอะไรแล้วไม่จริงนะครับ
แล้วก็ถ้าเรากำลังพลวางเราสมมุติถ้าเราเข้าไปได้แล้วเราวางกำลังพลเพียงพอแล้ว
เราจะเอากำลังพลส่วนที่เหลือไปเลี้ยวขวาสำรวจต่อด้วย
เพราะว่าพ่อแม่พี่น้องหลายคนก็ยังกังขาว่าทำไมเราไม่สำรวจทางฝั่งขวา
ซึ่งโดยธรรมชาติแล้วการอยู่จะลำบากมากนะครับ
แต่เดี๋ยวเราจะพิสูจน์ให้เห็นนะครับ
นี่คือปฏิบัติงานภายในส่วนหน้าที่การสูบน้ำเราก็สูบไปเรื่อยนะครับ
เพราะว่ายิ่งน้ำลดซิลจะปฏิบัติงานง่ายขึ้น
แต่ตรงอื่นส่วนใหญ่แล้วเป็นที่ประสบความสำเร็จนะครับเราจะมี
ยอดบัญชีน้ำทุกวันรายงานผมนะครับทั้งเช้าทั้งเย็นนะครับ
แล้วก็จะเห็นว่าปกติแล้วอย่างน้อยหนึ่งครั้งผมจะเดินเข้าไปดูในถ้ำ
ผมจะไปเช็คยอดนี้ด้วยตัวเองนะครับผมไม่ได้รอแต่รายงาน
แต่ผมจะไปเช็คยอดนี้ด้วยตัวเองเลยอย่างน้อยหนึ่งครั้งผมจะเดินเข้าไปในถ้ำนะครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องของปฏิบัติทางเข้าทางออกที่ผมบอกแล้วว่าประตูหลักก็คือเข้าไปทางไหนเอาออกทางนั้นนะครับ
ส่วนแผนรองนะครับก็อย่างที่บอกว่าเรามีแผนรองก็คือเข้าทางช่องทางใดก็ได้ที่เราสามารถเปิดเข้าไปได้
ช่องทางที่มีแจ้งมาเนี่ยหลายสิบมากสำรวจเกือบจะทั้งบริเวณแล้ว
Possibility ที่เมื่อวานบอกผมบอกประมาณหกมั้งฮะ
เมื่อวานยืนยันว่ามีสองวันนี้ยืนยันว่ามีเพิ่มเติมเป็น
หลุมที่เจาะได้ลึกที่สุดตอนนี้คือสองร้อยเมตร
เรากำลังจะไปต่อถ้ามันสามารถทะลุได้กับถ้ำนี้
ถือว่าเป็นบุญมากของพวกเรานะครับตรงนี้ขอขอกราบยืนยันว่าหลุมที่ไปได้ลึกที่สุดตอนนี้
คือสองร้อยเมตรถัดลงมาหลุมที่สองประมาณสักหกสิบเมตร
นี่คือส่วนที่เราจะเข้าทางช่องอื่น ระบบสูบน้ำพร่องน้ำทั้งหมด
เป็นผลดีมากนะครับน้ำลงไปแล้วก็น้ำในถ้ำน้ำในอะไรก็ไหลออกไปมาก
พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ก็ให้ความร่วมมือกับเรานะครับ
แย้มแจ่มใสไม่ได้ตำหนิเราเลยในส่วนที่น้ำเราลงไป
แต่เราก็พยายามจะเบี่ยงเบนไม่ให้น้ำลงไปกระทบไล่นาของพ่อแม่พี่น้องนะฮะ
พยายามให้ลงไปในช่องทางธรรมชาติให้มากที่สุดนะครับ
นี่คือสามภารกิจหลักส่วนภารกิจที่เรากราบเรียนว่า
ที่เป็นทฤษฎีที่บอกว่าจะเอาเครื่องสแกนอะไรไป
หรือมีผู้เจ้าของทฤษฎีเยอะแยะแล้วก็มีผู้นำองค์กรเสนอเยอะแยะ
คงจะเป็นไปได้ยากมากในสภาพอากาศฝนตรงนี้นะครับ
อันนี้แทบจะจนถึงชั่วโมงนี้
แต่เป็นที่เราวางไว้ตั้งแต่วันอาทิตย์ที่แล้วนะครับหนึ่งสัปดาห์
นี่คือสถานการณ์ล่าสุดนะครับ
ถ้ามีอะไรที่สำคัญที่เป็นเด็ดขาดเลยเนี่ย

มีจะเข้าไปสำรวจแล้วมีคนไม่ให้เข้าไป
ผมเชื่อว่าพวกเรารับรู้ดีนะครับ ผมก็ตกใจผมก็กระทบ
แต่ผมยืนยันว่าสิ่งที่เจ้าหน้าที่ของเราปฏิบัติถูกต้อง
เป็นคำสั่งจากกรวบเป็นคำสั่งจากผมในฐานะผู้บัญชาการ
เต็มที่นะครับเหตุไม่ได้เกิดครั้งแรกนะครับ
ผมไม่ขอกล่าวในว่าเป็นยังไงก็ตามผมขอบคุณทุก
เหมือนที่ผมยืนยันมาตลอด สี่ห้า วันว่าขอบคุณทุกความกรุณาที่เราเอาเครื่องมือมาช่วยนะครับ
เอามาปฏิบัติงานร่วมกับทีมของราชการใดก็ตามเครื่องมือใดก็ตาม
แต่การปฏิบัติงานต้องเป็นไปในทางแนวแนวทางเดียวกันต้อง support ไปทางบวกซึ่งกันและกัน
ไม่ใช่เราพายไปทางหนึ่งแต่อีกฝ่ายหนึ่งพายไปอีกทางหนึ่ง
อย่างนั้นเราก็คงจะต้องให้ชะลอไว้ก่อนนะครับเหมือนกับหลายๆทีมเข้ามาเอ่อถ้า
ท่านเห็นสูบน้ำอะไรนะใครใครไปดูพญานาคไหมฮะ
เอามาเองสองสามคนนะขนมาเอง
จากเพชรบุรี มาเจอกับผมเมื่อ เพชรบุรีกับนครปฐมนะครับ
สองจังหวัดก็เป็นทีมเดียวกันก็ขนมาเป็นตัวใหญ่ๆ
เป็นตัวขนาดยักษ์เลยเขามาเมื่อสามคืนก่อน
ผมเป็นคนที่ไม่ให้เข้าไปปฏิบัติงานเพราะว่าไม่ตรงกับแผนของเรา
เขาอยู่จนกระทั่งเมื่อสองวันก่อนเราเห็นความจำเป็น
เราขอไปสู่ข้างนอกเมื่อคืนนี้เอาอุปกรณ์เขาสามตัวเข้าไปสู่ข้างใน
เขามาขอบคุณผมผมบอกไม่ต้องขอบคุณผมมีแต่ผมต้องขอบคุณเขา
ที่เขายังรอผมแล้วก็อยู่ในการปฏิบัติหน้าที่กับเราได้
นี่คือทีมที่ต้องขอบคุณ แต่ก็บางทีมนะครับ น้ำบาดาลนะครับ
การปฏิบัติภารกิจ ถ้ำ ในถ้ำไม่มีน้ำบาดาลที่ต้องปฏิบัติภารกิจ
หน้าถ้ำปฏิบัติภารกิจแล้วผลที่ผมแถลงไปเมื่อสักสองวันก่อน
ว่าหน้าถ้ำภารกิจของน้ำบาดาน ดีแต่น้อยกว่าที่คิด
น้อยกว่าประเด็นอื่นเราก็เลยถอนการน้ำบาดานแล้วเราเอา
เครื่องสูบขนาดใหญ่มาวางถ้าใครจำได้นะ
แล้วเราถอนน้ำบาดานไปให้สู่ที่จุดอื่นนะครับ
ภารกิจน้ำบาดานจะลงไปที่ไกลกว่าจุดตรงนี้แต่ปรากฏว่าก็มีเมื่อวาน
มีเจ้าหน้าที่ของทีมอาสาสมัครน้ำบาดานท่านหนึ่งพยายามจะเข้าไปให้ได้
แล้วก็เจ้าหน้าที่ไม่ให้เข้าเพราะไม่มีบัตรผมกลับเรียนว่าทำไมผมถึงไม่ให้เข้า
แล้วผมสั่งเด็ดขาดเพราะเจ้าหน้าที่ถ้าให้เข้าไปเจ้าหน้าที่ก็จะโดน
ลงโทษจากผมเหมือนกัน ทีมนี้คือทีมที่เมื่อวัน กลางคืนวันพุธ
ที่น้ำท่วมอย่างใหญ่และท่วมถ้ำทั้งหมดจนถึงปากทางถ้ำทีมนี้หายเข้าไปในหลืบถ้ำ
สี่คน พอเราเช็คยอดตอนน้ำท่วมทั้งหมดประมาณตีสามครึ่ง
คนหายไปสี่คน พวกเราต้องใช้เวลาตอนสายของวันพฤหัส
ถึงจะเจอสี่ท่านนี้ ทั้งทั้งที่ตอนที่เราอพยพ
เราได้ประสานแล้วก็บอกหมดแล้วว่าให้ยังไงเพราะฉะนั้นการเคารพกฎิกาที่สำคัญมาก
ชีวิตคนทุกคนสำคัญชีวิตคนทุกคนสำคัญหมดสำหรับพวกเรา
การที่เราประสานแล้ว ไปแอบไปหลืบทำงานในพื้นที่
โดยที่ไม่ได้มีการแจ้งหรืออนุญาตเพราะเราไม่ได้อนุญาตเด็ดขาดให้ทีมบาดานเข้าไปในถ้ำ
เพราะไม่มีภารกิจนะครับแต่ก็ยังเข้ามาในถ้ำแล้วไปอยู่ในหลืบ
ซึ่งเราเช็คยอดจำนวนคนแต่เราไม่รู้ภารกิจหรอก
ก็เข้าไปส่งเข้าไปสี่คน สมมุติว่าเข้าไปสองร้อย
ออกมา๑เก้าสิบหกพวกผมลำบากมากเกือบครึ่งวัน
ในการหาคนให้ครบสี่ท่าน ปรากฏว่าถูกค้นพบโดย
อังกฤษที่ไปดำน้ำแล้วไปพบนะครับ
ทำให้เราเช็คยอดและครบจำนวนซึ่งเราแทนที่เราจะ
ปฏิบัติงานได้ราบรื่นอีกครึ่งวันเราต้องปฏิบัติการค้นหาอีกสี่คน
นะครับแต่ผมไม่ได้พูดตรงนี้เพราะว่าเป็นน้ำใจของทุกคนที่
ที่เราจะต้องอะไรอะให้กับทุกคนที่เต็มใจเข้ามา
แต่เมื่อเกิดวิกฤตเป็นดราม่าขึ้นมาอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า
ทำไมถึงไม่ให้เขาเข้าไปก็ต้องคงจะต้องแถลงกันอย่างนี้แหละครับ
ผมยืนยันในฐานะพบพื้นที่ว่า
แล้วไม่สามารถประสานให้พบสั่งการให้เข้าได้
ถือว่าไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปในบริเวณนั้นโดยเด็ดขาดนะครับ
อันนี้เจ้าหน้าที่ของเรา รับผิดชอบ อย่างถูกต้องนะครับ
ราม่ายังไงก็ไม่เป็นไรนะครับอันนี้ก็ยืนยัน
แล้วก็เดี๋ยวผมมี จะฝากอีกนิดนึง
ก็เสริมจากตรงเมื่อกี้เนี่ยนะครับ ว่า ทีมต่างๆที่จะเข้ามา
ขอความกรุณาตามกติกาที่เราแถลงไว้ตั้งแต่วันแรกว่า
ใครจะเข้ามาขอให้มาลงทะเบียนตรงเต็นต์ปพตรงนี้
เช็คชื่อให้เรียบร้อยไปรายงานตัวแล้วเราจะเช็คเองว่าจะเข้ากับทีมปฏิบัติไหน
จะส่งไปกับหัวหน้าทีมไหนนะครับแล้วก็ปฏิบัติงานภายใต้หัวหน้าทีมนั้น
ขอให้เป็นอย่างนี้มิฉะนั้นในพื้นที่นี้จะคอนโทนไม่ได้
เราอย่าคิดว่าพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ซ้อมนะฮะ วันนี้พื้นที่นี้คือสถานการณ์จริง
คือสงครามจริงๆที่ระบบของเราทุกภาคส่วนลบกับเวลากับน้ำเพื่อช่วยชีวิต สิบสาม ชีวิต
ขออย่าให้คิดว่าเป็นการสมมุติขอให้คิดว่าเหมือนที่ผมพูดมาตลอดว่าเขาคือลูกของเรา
เพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นเล่นๆอะไรที่เป็นการโชว์ฝีมือโดยที่ไม่สามารถเข้ากับทีมคนอื่นได้ขอร้อง
เพราะเมื่อคืนก็จะมีเหตุการณ์นี้คือมีทีมอาสากู้ภัยไม่ได้รายงานตัว
แล้วขึ้นไปบนดอยเองโดยภารการโดยที่ไม่รายงานตัวและไม่มีการส่งภารกิจขึ้นไป
ลื่นแล้วล้มในเขาตอนกลางคืนนะครับวอกลับมาให้ส่งกำลังบำรุงขึ้นไปรับรับออกมา
ในพื้นที่ที่กลางป่าเลยกลางคืนท่านทราบอยู่ดีนะครับว่า
อากาศยานไม่สามารถยกตัวไปรับได้นะครับเราใช้เวลาในการเดินเท้าของทีมปอพ.
นะครับขึ้นไปประมาณสามชั่วโมงขึ้นไปพระรับเขาลงมา
แล้วก็ส่งโรงพยาบาลตอนนี้ส่งโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ดูแลอย่างเรียบร้อย
เราดูแลอย่างเรียบร้อยทั้งทั้งที่ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ที่ถือว่าปฏิบัติภายใต้ร่มทงของเรา
เพราะร่มทงเราจะต้องอยู่ตรงนี้เท่านั้นรายงานตัวและเข้ากับทีมเท่านั้นถึงจะทำงานได้
อันนี้เป็นอาสาสมัครเพราะฉะนั้นฝากกับพี่น้องนะครับว่า
ตั้งแต่ตอนที่แถลงเป็นนี้เป็นต้นไปใครเข้ามาช่วยงานเราขอให้รายงานตัวด้วย
เราจะได้ดูแลถ้าใครไม่รายงานตัวผมไม่รับผิดชอบโดยเด็ดขาด
นะครับฝากด้วยนะครับเพราะผมไม่อยากให้ภาระตรงนี้เป็นภาระกับเจ้าหน้าที่ทุกคนที่กำลังเครียดอยู่
วันนี้ทุกคนมีเป้าหมายครับซิลเขาก็มีเป้าหมายว่าเขาจะคืบหน้าไปเท่าไหร่
ทีมของท่านรองแม่ทัพที่ดูแลพื้นที่ข้างบนทั้งหมด
ท่านก็มีเป้าหมายว่าแต่ละถ้ำท่านจะเจาะไปขนาดไหน
แล้วท่านจะลุกเข้าไปลึกอีกขนาดไหนทุกคนมีเป้าหมายหมดเพื่อน้องสิบสามชีวิต
ขอร้องกราบขอร้องเลยนะครับว่าอย่าให้อะไรเล็กน้อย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
กับพวกเราทุกคนในพื้นที่นี้โดยเฉพาะกับญาติพี่น้อง
ให้มา ให้ผมให้เป็นพิมพ์เป็นแผ่นนะครับ
เดี๋ยวจะไปให้ครอบครัวเขาหนึ่งแผ่น ในนี้ เป็นพักผมไม่เชื่อว่า
ในชีวิตบางคนจะได้รับนะครับบางคนได้อย่างนี้ต้องไปใส่กรอบเลยนะฮะ
ท่านพระราชทานมาให้ ในยามที่เพื่อนร่วมชาติจำนวน สิบสาม คน
กำลังตกอยู่ในภาวะคับขันณถ้ำหลวงอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
ได้มีเจ้าหน้าที่ทหาร พลเรือน อาสาสมัครทุกฝ่าย
ร่วมกับประชาชนจิตอาสา พร้อมด้วยชาวต่างประเทศผู้มีมิตรจิต
มิตรใจ ระดมกันเข้าช่วยเหลืออย่างเต็มกำลัง
แสดงถึงพลังสามัคคีแห่งคนไทยและน้ำใจมิตรในยามวิกฤต
เป็นที่น่าชื่นชมอย่างยิ่ง เมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
สมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้าผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ
ทรงอาราธนาพระสงฆ์ให้นำพุทธศาสนิกชนแผ่เมตตา
ด้วยการเจริญกรณียเมตตาสูตร ด้วยน้ำพระหฤทัยห่วงใยเป็นอย่างยิ่ง
อัตมภาพขอถวายอนุโมทนา และขออนุโมทนา
อีกทั้งขอเชิญชวนชาวไทย จงร่วมกันเจริญกรณียเมตตาสูตร
และศึกษาความหมายแห่งพระสูตรนั้นให้กระจ่างใจ
เพื่อประมวลเป็นกำลังจิตอันถึงพร้อมด้วยเมตตาธรรมไม่มีประมาณ
แผ่ไปอำนวยความสวัสดีของทุกชีวิตในเหตุการณ์ดังกล่าวด้วยเถิด
ขออำนวยพรให้ผู้ประสบเหตุ และผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือทุกคน
จงเจริญสวัสดิภาพประสบผลสำเร็จในภารกิจที่มุ่งหมายทุกประการเทิน

ครับ ขอบคุณนะครับเดี๋ยวผมจะไปหาญาติเอาตรงนี้นะครับเดี๋ยวถ้า
ถ้าผมเดินเล่นกลับมามีรายละเอียดที่จะคุยเดี๋ยวบอกเดี๋ยวให้
นี่คือแถลงการสดจากผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายนะครับ
ถึงความคืบหน้าล่าสุดในการปฏิบัติการค้นหาทั้ง สิบสาม ชีวิตที่ติดอยู่ภายในถ้ำ
รวมไปถึงชี้แจงประเด็นต่างที่เกิดขึ้นในโลกออนไลน์ครับ
คุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามความคืบหน้าตลอดทั้งวันได้ทุกช่วงข่าวของไทยรัฐทีวี